แน่นอนค่ะนอกจากเรื่องของการซื้อของราคาประหยัดแล้วกัน
ซื้อของขายของอะไรกันแล้วก็ต้องอยู่ห่างกันนิดนึง
คุณผู้ชมเชื่อไหมเดี๋ยวนี้มันมีวิธีใหม่ในการส่งของให้กับลูกค้าเป็นแบบไหนไปดูกันค่ะ
โอ้โหนี่สุดยอดโลจิสติกเอาขึ้นรถบรรทุกเลยดิ
ลูกค้าสั่งอาหารเรียบร้อยหยิบเอาถุงบนรถบรรทุกแล้วก็หย่อนเงิน
น่ารักมาก แม่ค้าก็ชักรอกรถกลับขึ้นมา
เติมลมนี่แหละค่ะ ลม แม่ค้า ดึงเองน่าจะ เติม แรง

ให้คนชักกินข้าวก่อน
ร้านไหนที่มีแบบนี้อาจจะต้องมีลูกนะเพราะมีของเล่นไงใช่ไหม

หรืออาจจะต้องจ่ายค่าตอบแทนให้เจ้าของรถ

ให้รถมายืม เออ หรือไม่ก็ซื้อคันใหม่แลกกับคันเก่า เอออันนี้ดิฉัน ว่าเด็กๆชอบ เออ เอ๊ะ ดี
แต่ว่าผมเป็นไอเดียที่ดีนะผมว่านะ ใช่ไหม ก็ได้นะ
เวลาคุณจะส่งอาหารให้แมวอย่างนี้นะ ใช่แล้วก็จะส่งด้วยรถใส่ไปให้
ไม่ต้องถึงขนาดนั้น เอาหาวิธีกันไปแล้วกันให้ปลอดภัยสำหรับทุกคนนะคะ